อย่าลืมมาลุ้นไปพร้อมกันกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถ่ายทอดสดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป